สวัสดีครับสวัสดีครับ
ริมฝั่ง
น้ำพรำเพอละเมอครวญ เคยชื่นชวนมาหวนคะนึงไปจิตใจ

แสงเดือนส่องยิ่งมองและจิตเพลอเธอยังอยู่

นี่ท่าเต้นแบบนี้นี่หาคู่เต้นอยู่ป่ะคะ

นี่ไง หลอกเล่นหลอกเล่นหลอกเล่นใจเย็น

บอกสิ คิดถึงอยาก
จากอะไรคะ จากพูดดีๆนะพี่ทิเป้
สีสันข่

ง บอกว่าคิดถึงผมก็

เลยครับ การบำบัด คีย์บอ

ฮวกหรือลูกออสแม่
เห็นแล้วเมนูเปิบพิษดา
ทั้งนั้นเลยครับ ที่บ้านสร้าง

เอากิ้งกาไปทำลาบเมนูอร่อยมาก

ยิ่งแซ่บจริงครับคุณผู้ชม

นั่นก็คือการทำบ้างไฟใต้น้ำ
พอติดตั้งในน้ำเสร็จก็เตรียมตัวปล่อยบั้งไฟก็ทะยานจากใต้น้ำกันเลยล่ะครับแม่
แทบตะลึงครับคุณผู้ชมถ้าเป็นแบบนี้นะ
ทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ